เรื่องของโควิดสิบเก้ากันอยู่นะคะ
นครชวนชื่นค่ะตลกในตำนานที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า

แต่คนในครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังคิดถึงมาก
เราได้เห็นที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
เพราะว่าลูกสาวค่ะคุณไอซ์ก็ได้มีการร้องเพลงกับสามีนะคะ

แล้วก็เป็นการร้องเพลงที่คุณไอซ์บอกว่าจริงไอซ์เองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเพราะอะไร
แต่อยากจะร้องเพลงนี้เพราะว่าคิดถึงพ่อ
นี่นะคะเพลงที่เธอร้องคือเพลงการละครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
นั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ ในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน เอาครับเมียผัด
ให้กิน ต้องอร่อยดีครับ ไม่อร่อยมันก็ด่าเอา รักลูกสาวฉัน อร่อยไหมคะ อ้าว
นานๆนะ จำพ่อไว้นะลูก ลูกพ่อไม่ใช่รถ มึงขับ
เสร็จแล้วมึงเบื่อมึงมาคืนเต้นกูไม่เอานะ
รักเองมาก นี่คือชีวิตของพ่อ เท่านี้ นี่นะคะ คลิปนี้เผยแพร่ไปไม่ ครับ
ปิน เคยเป็นนักร้องมาก่อน ค่ะ
แต่ว่าเพลงนี้น้องไอซ์ร้องใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ค่ะ นี่นะคะ ก็บอกว่าทั้งคุณไอซ์และคุณแบงค์อะค่ะ

คุณไอซ์ร้องแล้วก็หาภาพมาประกอบเพลง

คุณไอซ์ก็ฝากขอบคุณไทยรัฐทีวีนะคะ

ส่วนที่เธอเขียนในโพสต์บอกว่า

แต่พ่อไม่แวะมาหาพวกเราบ้างเลย

เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ลูกสาวก็เลยโพสต์ไปในลักษณะแบบนี้นะคะ

คือน้องสะพ้ายเนี่ยพากลับบ้าน

เป็นคลิปที่ทุกคนถาม

นี่ค่ะเห็นไหมคะชี้ไปที่รถ

คุณจะรู้ว่าปู่อยู่บนห้อง
แต่ก็เชื่อว่าเป็นความรักความผูกพันนะคะ

เล่นกับหลานตลอดนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ

ทีมข่าวก็ถามคุณแจงภรรยาของคุณแจ๊ส
เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
เหตุการณ์บางอย่างทำให้รู้สึกได้ว่า

อาจจะเป็นด้วยความผูกพันนะคะระหว่างคุณแจ๊สกับนครนะคะ

ตลกรุ่นน้องที่สนิทกับนักคอมมาค่ะโอ้โหสนิทกันมายี่สิบกว่าปี
ก็เล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเก้า เมษายนก่อนนครจะเสีย
จู่ก็ฝันว่านาคอมมาหาแล้วก็กอดกัน
กอดกันจนหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา

ตอนเช้าสะดุ้งตื่นมีคนวิ่งมาบอกว่านักคอมเสียชีวิตแล้วค่ะ
ก็ฝันฝันว่าค่อมเนี่ยมาที่หน้าบ้าน
บอกว่าโอ้ดีใจจังเลยพี่ค่อมเอ้ยหายป่วยแล้วเว้ยก็เฮ้ย
กอดหน่อยว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกันนาน
พอกอดกันก็หายคิดถึงประมาณสัก สักไม่กี่อึดใจอะเนาะ
ความรู้สึกเราเหมือนเหมือนเหมือนพี่ค่อมเนี่ยเขาเหมือนเขาหายใจติดขัดเหมือนเหมือน
เหมือนคนกำลังจะตายมันจะแบบเฮือกเฮือกใหญ่ๆนะแจ๊กกะลีนเนาะ
ก็แบบประมาณเฮือกเฮือกสามเฮือกนี่แหละแล้วก็ฟุบค้างอ้อมแขนพี่เลย
เราก็เรียกพี่ค่อมพี่ค่อมเอาเฮ้ยพี่ค่อมพี่ค่อมเป็นไรอะ
คือเหมือนว่าเขาฟุบไปไม่หายใจนะแล้วก็แบบเฮ้ยพี่คอมก็ตกใจตื่น
ตกใจตื่นขึ้นมาเลยนะแบบว่าเอาเฮ้ยพี่ค่อมยังไงปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นน่ะ
ภรรยากับลูกพี่ต่องเนี่ยก็เปิดประตูห้องเข้ามาแล้วก็บอกว่า
พ่อ ลุงค่อมเสียนะเราบอกเฮ้ย เป็นไปได้ไงเมื่อกี้ยังฝันอยู่เลย หลายคนก็ยังคิดถึงน้าค่อมนะฮะ คือทุกวันนี้หลายคนก็ยัง search หาผลงานน้าค่อมใน ยูทูบ อะโอ้โหมี ให้ดูเยอะแยะไปหมดเลย นะ ใช่ค่ะอืม นะคะ สร้าง รอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยมายาวนานค่ะ ใช่ ค่ะ ยิ่งดูยิ่งคิดถึง นะ